เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
เชื่อแหละหลายคนที่เวลามีบ้านอยู่ตรงข้ามกันเนี่ย
ก็จะโอ้โหแบบว่าเหนื่อยใจเหลือเกิน
บางทีบ้านตรงข้ามเขาจอดแล้วทำให้บ้านเราจะผ่านทางก็ไม่ได้
จะถอยเข้าถอยออกบ้านเราก็ไม่ได้เคยเจอไหมคะ

พื้นที่ตรงนี้แค่นี้จะผ่านไปได้ไหม

สอง หมาแมว
ใช่ค่ะแต่เรื่องสองเรื่องสามเอาไว้ก่อน

คราวนี้มันเป็นบ้านที่อยู่ในซอยคุณผู้ชม

เรื่องนี้ต้องร้อนถึงตำรวจมาเคลียร์เลยล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เฟซบุ๊คเขาแชร์เรื่องราวร้องทุกข์ปัญหาที่จอดรถภายในซอย

เขากำลังจะเอารถเข้าบ้านอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะคะ
แต่คุณผู้ชมเห็นแท็กซี่คันสีเขียวเหลืองที่จอดอยู่ไหม

แล้วในบ้านเขามีรถกระบะจอดอยู่

ก็เลยต้องจอดหน้าบ้านแล้วบ้านตรงข้ามเนี่ย

แท็กซี่คันเหลืองเขียวนี้เขาจอดขวางอยู่
พอไปเข็นแท็กซี่นะเข็นไม่ได้
ใส่เบรกมือก็อ้าวทำยังไงล่ะ
ฉันจะถอยเข้าบ้านก็ถอยไม่ได้

แล้วท้าด้วยบอกให้ไปแจ้งตำรวจ
ทีนี้ก็เลยไปบอกตำรวจค่ะ

แล้วบอกด้วยบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย
ถอยเข้าได้ทางมันกว้าง

ทีนี้ผู้โพสต์เลยพยายามไง

ปรากฏไปเบียดไปขูดกับแท็กซี่ที่จอดขวางอยู่

เพราะว่าต้องเรียกประกันมาเคลียร์อีกนะคะ

คนแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ส่วนใหญ่ก็พูดแหละถึงเรื่องว่า
เวลาที่เราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน

นึกถึงใจเขาใจเราด้วยค่ะ
ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราเราจะถอยเข้าบ้านได้ไหม
คุณผู้ชมเจอกรณีแบบนี้แล้ว

เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกันเดี๋ยวจะผิดใจกันเดี๋ยวจะทะเลาะกันอีก

คือมันไม่ได้เป็นหมู่บ้านแบบหมู่บ้านปิด
ที่จะมีนิติมาคอยเคลียร์มาคอยเจรจาไง

เป็นบ้านในซอยนะฝั่งตรงข้ามกันนะครับ
คุณผู้ชมเคยเจอปัญหาอะไรแบบนี้